ไปดูเหตุแทงกันตายที่บริเวณหน้าชุมชนสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจตามไปรวบตัวคนก่อเหตุได้นะคะ
เขาอ้างบอกว่า เอามีดเนี่ยไปแทงผู้ตายเพราะผู้ตายเนี่ย
มาไล่ฟันหมาแม่ลูกอ่อนของเขาเขาก็เลยโกรธ
ภาพก็เลยมืดอย่างที่เห็นประกอบกับว่าเราเบลอด้วย
เพราะว่าเลือดโชคเลยนะคะตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรม
ราชตำบลท่าวังอำเภอเมืองตำรวจพร้อมกับกู้ภัยค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบผู้ตายเนี่ยคือตอนนั้นยังไม่ตายนะ
บาดเจ็บค่ะนายธนากรยอดธรรมอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนอนจมกองเลือดเลยนะคะมีบาดแผลถูกมีดทั้งฟันทั้งแทงหลายแห่ง
แล้วก็มีร่องรอยถูกทุบตีที่ศีรษะด้วยของแข็ง
กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่ว่าล่าสุดเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าถูกแทงเข้าจุดสำคัญหลายจุด
โหลกศีรษะก็ร้าวสมองเองก็ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายสมโพธิพิเกตหรือว่าหนึ่ง
อันนี้มือแทงอายุสามสิบเก้าปี
ก็มาแจ้งกับตำรวจบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนทำร้ายผู้ชายคนดังกล่าว
ก็คือนายธนกรเอง
เพราะโกรธนายธนกรที่มาไล่ฟันสุนัขแม่ลูกอ่อนของเขา
ฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยนะคะ
มีดพกมากันครับหยิกควันหยิกหลาย มัวเม็ดกับดาบยาวประมาณ สี่สิบเซนได้ครับ ก็ไปควันมาครับ ควันมาลูกอ่อนครับตามก็มาครับ แล้วควันก็กันครับ เร่งเปิดว่าเนี่ยเออใครใส่ตัวมาก็ทำเลยปุ้มไม่ได้วะ ขวัญมาเราอืม
พกพกผาเลยอยู่ไหมเลือกเดียวครับ ไม่พบกับผมไม่เคยเห็นหน้าครับ ผมไม่ชอบกันครับ ปีมาทำคนนะครับ มามันไม่จะรู้เรื่องเลยนี่พี่ ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ อ่าฉันแปลให้นะ คือนายสมโพธผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า ค่ะ
ไม่รู้จักกับคนตายมาก่อนเลยนะแต่ว่าโกรธ
หมาเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันเป็นหมาแม่ลูกอ่อนด้วย
แล้วปรากฏว่าคนตายไปใช้มีดสปาต้าคุณ
ไล่ฟันมันอะทีนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยแปดชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
แต่ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งหมาแม่ลูกอ่อนนะคะ มันเห่า
แล้ว คนตายเนี่ยก็เลยจอดรถจักรยานใช้มีดสปาต้าไล่ฟัน
ปรากฏว่าเพื่อนของคนก่อเหตุชื่อว่านายศักดากับนายขี้เมฆเนี่ย
เห็นว่าผู้ตายพยายามที่จะทำร้ายหมาแม่ลูกอ่อนของนายสมโพธิ
ก็เลยพยายามที่จะเข้าไปรุมทำร้ายผู้ตาย
แต่จังหวะนั้นผู้ตายก็คือนายธนกรวิ่งหนีออกมาปากซอย
มาเจอกับนายสมโพธิซึ่งยืนอยู่พอดี
เพื่อนของนายสมโพธิสองคนที่ตอนแรกที่จะไปรุมทำร้ายผู้ตาย
ตะโกนบอกเลยบอกว่านายธนกรฟันสุนัขแม่ลูกอ่อนจนบาดเจ็บ
นายสมโพธิค่ะปรีเข้าไปเลยจะเข้าไปทำร้ายร่างกาย
นายธนกรผู้ตายก็วิ่งหนีอีกค่ะสุดท้ายนายสมโพธิไล่ทันนะคะ
แย่งมีดสปาต้าจากนายธนากรผู้ตายนั่นแหละ
เพื่อนอีกสองคนทั้งนายศักดาแล้วก็นายขี้เมฆก็ร่วมกันใช้ค้อนทุบตี
นายธนกรจนกระทั่งแน่นิ่งไปค่ะ
นายศักดาเองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชแล้วก็ตำรวจเองได้มีการ
ตัวไว้ที่เรียบร้อยแล้วส่วนอีกคนคือนายขี้เมฆขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหลบหนีไปได้ตอนนี้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ